ท่านผู้ชมครับที่ปากเกร็ดนนทบุรีเนี่ย
ชาวบ้านเขาลุมประชาธรรมผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบสามปีแล้วนะ
ข่มขืนลูกเลี้ยงสองคนนะฮะ ค่ะ
เป็นเด็กอายุสิบเจ็ดกับสิบขวบนะฮะ
ข่มขืนลูกเลี้ยงติดต่อกันมานานแบบเกือบปีอะ
คือชาวบ้านเนี่ยเขารู้จากเด็กนี่แหละ
เด็กแบบเงียบซึมผิดปกติเค้นถามจนเด็กบอก
สุดท้ายเขาตามไปเอาเรื่องนะฮะก่อนจะแจ้งตำรวจให้มาคุมตัวไป
ดูภาพช่วงที่เกิดเหตุกันหน่อยนะครับ
นี่ฮะแล้วท่านผู้ชมเห็นผู้หญิงที่นี่เห็นไหมเอาตัวเข้าไปกันเห็นไหมฮะ
ผู้ชายเสื้อดำที่ถูกลุมประชาธรรมอยู่ในชาวบ้านในชุมชนเนี่ย
คือผู้หญิงนี่คือแม่ของเด็กนะฮะ เป็นเมียของคนก่อเหตุที่ชาวบ้านจะเอาเรื่องอะ
เอาตัวเข้าบังเลยกอดร่างสามีใหม่เลยบอกอย่ามาทำร้ายเขาเลยอย่าทำร้ายเขาเลย
แต่ชาวบ้านบอกทนไม่ไหวจริงฮะลูกหลานในพื้นที่ในหมู่บ้านเนี่ย
โอ้โหมา มาข่มขืนได้ยังไงเนี่ยฮะเป็นพ่อเลี้ยงแท้ๆนะครับ
ผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบสามปีนะครับนี่คือซอยชุมชนบางตลาดถนนติวานนท์
อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะฮะนี่กล้องวงจรปิดในพื้นที่ก็บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ช่วงเย็นวันก่อนนะครับ คนที่ ถูกชาวบ้านรุมจับ
รุมประชาธรรมด้วยเนี่ยชื่อว่าในลอยนะครับ มีอาชีพรับจ้างตัดต้นไม้
ส่วนภรรยาใหม่ที่มีลูกติดเป็นผู้หญิงสองคนเนี่ย ชื่อน้ำค้างอายุสามสิบหกนะฮะ
ตอนชาวบ้านมารุมจับก็ นี่ถูกลุมประชาธรรมไปด้วยเธอก็เอาตัวมาบังเลยบอก
อย่าทำร้ายเขาอย่าทำร้ายเขา จนคนถามว่าโอ้โหนี่
รักลูกหรือว่ารักสามีใหม่มากกว่ากันเนี่ย นี่ก่อนที่ตำรวจจะมานะครับ
คือในลอยเนี่ยถูกรุมทำร้ายจนสลบเหมือดเลยนะฮะ อยู่หน้าบ้านเนี่ย
ฟื้นขึ้นมาก็ถูกพาตัวเข้าไปในบ้าน ตอนนั้นชาวบ้านก็ยังโกรธแค้นอยู่รุมไปอีก
ลุมต่อยกันอีก หลายหมัดเลยนะฮะ จนคนเท่าคนแก่ในชุมชนต้องมาตะโกน
ห้ามบอกพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวจะตายซะก่อนนี่แล้วตำรวจสพปากเกร็ดก็มาถึงนะฮะ
ก็มานำตัวในลอยไปนะ พ่อเลี้ยงที่ชาวบ้านบอกนี่ก่อเหตุข่มขืนลูกเลี้ยงสองคน
พาตัวแม่เด็กไปด้วยก็คือภรรยาใหม่ของในลอยนี่ฮะ ภรรยาของในลอยในลอยเป็นสามีใหม่นะฮะ
พาไปที่สพปะเกร็ดนะครับ จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ย
คือเพื่อนบ้านกับชาวบ้านเขาโกรธแค้นมากนะครับ เพราะว่าในช่วงระยะหลังมานี้
โดยเฉพาะสองเดือนที่ผ่านมา ชาวบ้านในชุมชนนะครับท่านผู้ชมครับ
ชุมชนบางตลาดที่ติวานนท์เนี่ยนะฮะ บอกว่าเด็กสองคนนะฮะ
ที่เป็นลูกเลี้ยงของในลอยคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดคนหนึ่งอายุสิบขวบ
เด็กผู้หญิงนะฮะ มีท่าทีเงียบขรึม สีหน้าดูเศร้าสร้อย นะ
ไม่มาเล่นกับลูกหลานเพื่อนบ้านเหมือนที่เคยออกมาหามาคุยมาเล่นกันเป็นประจำ
เพื่อนบ้านก็สงสัยแล้วเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กสองคนนี้นะครับ
ก็พยายามสอบถามนะ จนกระทั่งเด็กเนี่ยยอมบอกว่าถูกในลอยพ่อเลี้ยง
ล่วงละเมิดทางเพศอนาจารย์อยู่เป็นประจำ
ชาวบ้านเขารู้ข่าวเขาทนไม่ไหวนะครับก็แจ้งตำรวจนะฮะ
แล้วก็บุกมาหาที่บ้านเลย ระหว่างรอตำรวจก็เหมือนที่ภาพที่ท่านเห็นเนี่ยแหละครับ
ก็ลุมประชาธรรมรอตำรวจไปด้วย
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ
ซอยชุมชนบางตลาดที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะฮะ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะครับคุณระวีการอย่างที่เห็นนะครับ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะครับ
บ่ายสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้นะฮะสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
ชาวบ้านเข้าไปตะลุมบอลลุมล้อมจับในลอย
หลังจากรู้ข่าวว่าไปข่มขืนลูกเลี้ยง
ทั้งภาพทั้งเสียงก็ตรงนี้ก็ชัดเจนนี่นะฮะ
คือชาวบ้านเขาบอกเขารับไม่ได้รับไม่ไหวอะ
พฤติกรรมแบบนี้ไม่ไหวจริง
แล้วช่วงห้าโมงเย็นนะฮะ

ชาวบ้านเขาแจ้งตำรวจด้วยว่ามีเหตุแบบนี้เกิดขึ้น

ตำรวจก็มานำตัวในลอยพ่อเลี้ยงเด็กไปโรงพัก
เพื่อไปสอบสวนดำเนินคดี แล้วก็พาตัวแม่เด็กไปด้วยนะฮะ ในลอย

ท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านที่เข้าไปจับตัวในลอยอะนะเพื่อจะคุม
ตัวไว้รอตำรวจเนี่ยแล้วก็เป็นช่วงชุลมุนตรงนั้นด้วยเขาอยู่ใน
ที่เกิดเหตุด้วยนะครับ บอกว่าทันทีที่รู้ข่าวว่า เด็กมาบอกนะว่า
ไม่ได้เลย สงสารเด็กมากที่ต้องมาโดนอย่างนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมันสุดทนจริง
สุดสุดจริงสุดจริงแล้วพี่มันเก็บเอาไว้ไม่ได้ถ้าเป็น
ลูกผมผมยอมติดคุกผมเอาตายเลยพี่ ถ้าเป็นเกิดกับลูกผมนะ
ผมพูดตรงจุดนี้นะผมจะไม่ให้ใครมายุ่งเกี่ยวเลยถ้าเป็น
แล้วพี่เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันไม่น่ามีในสังคมพี่ มีชาวบ้าน
อีกคนนึงนะครับบอกกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรานะครับ บอก
ว่าเมื่อสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกนะครับ
ในลอยที่เป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยชอบหยอกล้อกับลูกเลี้ยงนะที่เป็นเด็กสาวนะครับ
คนหนึ่งคนเล็กก็อายุสิบกว่านะครับคนโตอายุสิบเจ็ดนะครับ
อยู่ใกล้กันกับพี่ที่เล่าให้เราฟังนะฮะตอนนั้นเธอบอกเธอเริ่มเอกใจแล้ว
แล้วก็สงสัยด้วยนะหลังจากนั้นก็เริ่มจับตาดูพฤติกรรมของในลอยที่เป็นพ่อเลี้ยงมาตลอด
จนกระทั่งเมื่อวานนี้นะ ลูกสาวคนเล็กนะครับ มาเล่นกับเด็กๆที่บ้านของคุณพี่ท่านนี้นะฮะ
เธอก็เลยบอกเธอก็เลยชวนเด็กเนี่ยกินข้าวเลย ชวนน้องอายุสิบขวบเนี่ยกินข้าวเลยนะ
แล้วก็พยายามค่อยถามค่อยถามนะครับก่อนที่เด็กเนี่ยจะยอมเล่าความจริงให้ฟัง
ถึงขั้นเล่าไปแล้วร้องไห้โฮออกมาเลยนะฮะว่าถูกพ่อเลี้ยงทำอะไรบ้าง
เธอบอกตอนนั้นโอ้โหสงสารเด็กจับใจเลยนะครับก็เลยปรึกษากับคนในบ้านเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ว่าจะเอายังไงกันดี
แล้วเด็กบอกว่าไม่ได้ถูกกระทำเพิ่งถูกกระทำนะฮะ โดนแบบถูกกระทำมาเป็นปีแล้ว
นี่ฮะแล้วก็มาถูกกระทำอีกล่าสุดก็คือช่วงเดือนกันยายนเนี่ย
คือเด็กแบบเริ่มมีอาการหนักมากซึมผิดปกติไม่ยุ่งไม่คุยไม่พูดกับใครเลย
ยืนยันว่าทั้งหมดคือเรื่องจริงนะฮะ เพราะว่าในลอยเองเขาปฏิเสธ
แต่เธอยืนยันว่าคือเรื่องจริงนะชาวบ้านไม่ได้บังคับให้เด็กพูดนะ
นี่เป็นสิ่งที่เด็กเนี่ยเขาบอกมาจริง
ลูก เออบอกม้าตรงๆได้ไหมเออม้ามีอะไรม้าจะม้าจะไม่เล่าให้ใครฟังหรอก ตานบอะเคยทำอะไรหนูไหม อะไรอย่างเงี้ยมันก็ร้องไห้ ร้องร้องร้องไห้ เราก็เอาละเออ ความรู้สึกในกูคำเจคือคำตอบกูแล้ว
แต่เราก็ไม่ถามว่าเออเงียบลูกไม่ต้องร้องอะไรที่แล้วมาก็แล้วไป
ปล่อยมันนะลูกนะถือว่าแบบอย่าไปคิดมากนะลูกอะไรอย่างนี้มันก็จะเล่าให้ฟัง
แล้วหนูก็ถามว่าหนูว่าเล่าให้แม่ฟังไหมแล้วให้ฟังไหมบอกว่าเล่า
หนูว่าเล่าตั้งแต่ต้นปีนู้นแล้วแต่เขา ไม่ทำอะไรแม่ไม่พูดอะไรอะไรอย่างนี้
ชาวบ้านอีกคนนึงบอกว่าหลังจากที่ชาวบ้านรู้เรื่องนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ต้องการจะนำตัวพ่อเลี้ยงเด็กกับแม่เด็กเนี่ย ไปให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีนะครับ
แต่ทีนี้ไปเห็นท่าทีของในลอยพ่อเลี้ยงเด็กจะหนีนะครับ
ก็เลยต้องตามไปคุมตัวกันแล้วก็ไปตามตากับยายของเด็กมานะฮะ
แล้วที่รู้ข่าวก็คือถึงขั้นที่แม่เด็กเนี่ยจะพาสามีใหม่เนี่ย
หนีไปบ้านเกิดที่จังหวัดแพร่เลยนะฮะ
ทีนี้พอชาวบ้านเขามารุมล้อมจับกันเนี่ยในลอยเขาปฏิเสธนะ
ปฏิเสธแล้วยังไปโวยวายไปต่อว่าใส่ลูกเลี้ยงอีก
มึงฟังลูกมึงเล่าพอลูกมันจะเล่ามันบอก
มึงพูดอะไรให้ดีนะ มันขู่ลูกมันเลย

มึงไม่ต้องพูดตัวมึงอยู่เฉย
ขู่เด็กมันก็หยุดแล้วก็เลยเด็กมันก็เล่าให้ฟัง
มันก็บอกว่าแน่แล้วมึงจะเอาไงผัวมึงไอ้เนี่ยเดี๋ยวกูจะเอาตำรวจจับ
ตอนนี้ตากับยายของเด็กมาดูแลหลานแล้วนะครับ
ส่วน เด็กสองคนนะฮะไปอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กแล้วนะครับ
ตัวของพ่อเลี้ยง ถูก แจ้งข้อหาดำเนินคดีแล้วก็ถูกฝากขังอยู่นะครับ
ส่วนตัวแม่เด็กตอนนี้ไม่ได้กลับมาที่ชุมชนอีกเลย